คุณผู้ชมคะปัญหาภัยแรงปีนี้รุนแรงนะคะ

หนึ่งในจังหวัดที่ถูกพูดถึงเยอะก็คือจังหวัดสุโขทัย
คุณพิรวัตรคุณโรสลินคนในพื้นที่กังวลใจ
ว่าปีนี้จะแรงหนักขนาดไหนนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปเปิดใจผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยบอกว่า
ปัญหาภัยแรงในพื้นที่ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของน้ำ
อุปโภคบริโภคยังคงมีเพียงพออยู่นะคะ
ถึงแม้ว่าแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำสำคัญ

เราติดตามเรื่องนี้นะคะจากรายงานของคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ค่ะ
ในภาพรวมแล้วเนี่ยสุโขทัยน้ำน้อยกว่าทุกปีไหม

แล้วก็ส่งผลกระทบกับ ชีวิตความเป็นอยู่
ของพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนชาว
จังหวัดสุโขทัย พอสมควรนะครับ
คำยืนยันจากนายปิติแก้วสลับศรี

ที่ปีนี้ประสบปัญหาน้ำน้อยอย่างน่าใจหาย

โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ หก อ่าง

มีน้ำสำรองน้อยกว่าปีที่ผ่านมา
แต่ยังยืนยันไม่ถึงขั้นขาดแคลนน้ำทั้งจังหวัด
ในอ่างเก็บน้ำของชลประทานทั้งหมด
มีน้ำประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ

แต่ปีนี้เหลือประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ร้อยละยี่สิบแปด ของอ่าง เจ็ด อ่างนะครับ
อ่างกับหนึ่งแก้มลิงทะเลหลวงนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยศักยภาพของทั้งหกอ่างเนี่ย
บวกกับทะเลหลวงด้วยเนี่ย ในแก้มลิงทะเลหลวงเนี่ย
จะจุน้ำได้ถึง สองร้อยยี่สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร
นะครับแต่ขณะนี้เหลือไม่ถึง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
เหลืออยู่ประมาณสัก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ปัญหาน้ำน้อยนี้ทางจังหวัดได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการ

โดยบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นรูปธรรม

สำรวจการใช้น้ำของเกษตรกร
โดยได้เน้นย้ำไม่ให้คนจังหวัดสุโขทัย

ตอนนี้เราใช้ข้อมูลน้ำสำรองกับ
เทียบกับปริมาณพี่น้องประชาชน
ที่โดยศูนย์อำนวยการในการบริหารจัดการ
แล้วก็ใช้ความร่วมมือจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง

ที่เข้ามาช่วยบริหารจัดการในพื้นที่
เฝ้าระวังดูแลนะครับในเรื่องของพื้นที่

ในเรื่องของการใช้น้ำอย่างคุ้มค่า
แล้วก็เปิดปิดบานระบายต่างๆ

เราก็ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะนะครับ
ปิดเพื่อกั้นน้ำไว้สำหรับน้ำอุปโภคบริโภค
ต้องเรียนเลยว่าน้ำกินน้ำใช้เป็นอันดับแรก
คนสุโขทัยต้องไม่อดน้ำตาย
คนสุโขทัยต้องมีน้ำกินน้ำใช้
หากแรงนี้ยังไม่มีฝนหรือน้ำเข้ามาเติมเต็ม

เพราะพืชใช้น้ำน้อยอย่างต้นยาสุก

ซึ่งถ้าปล่อยไปอาจทำให้ต้นยาสูบต้องแห้งตาย
ล่าสุดทางจังหวัดได้ประกาศให้ แปด อำเภอ สี่สิบ ตำบล
ประสบปัญหาฝนแรงยกเว้นอำเภอกงไกรลาศ

เช่นมันสับปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ถั่วเขียวถั่วเหลืองได้รับผลกระทบ
ขณะเดียวกันได้ให้ประชาชนงดปลูกนาปรัง

และเตรียมใช้งบฉุกเฉินจากป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
จำนวน ห้าสิบ ล้านบาทมาช่วยเหลือ
ปัญหาฝนแล้งที่เริ่มทวีความรุนแรงณเวลานี้
ทางออกที่ดีที่สุดอยู่ที่ประชาชน

ทำตามคำประกาศเตือนของหน่วยงานภาครัฐ
จึงจะสามารถฝ่าวิกฤตนี้ได้
และอนาคตทั้งประชาชนและทุกหน่วยงาน
ต้องเข้ามาพูดคุยและเข้ามาทำงานร่วมกันอย่างหนัก
ในการบริหารจัดการน้ำให้เป็นระบบ
เพื่อไม่ให้เกิดวิกฤตแบบนี้ขึ้นอีก
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน